ท่านผู้ชมครับมีบ้านหลังหนึ่งที่อุดรธานีนะฮะมีคนร้ายบุกขึ้นมาในบ้าน ค่ะ
ใช้จังหวะตอนที่มีคนไม่อยู่เนี่ยนะครับก็มาลักขโมยทรัพย์สินต่างนานาไป
แต่เจ้าของบ้านบอกว่าโอ้โหโชคดีมากสมบัติสำคัญนะฮะ
แหวนเพชรกับพระเลี่ยมทองไม่หายนะฮะ
เหมือนกับว่าวิญญาณของแม่ต้องมาบังตาคนร้ายไว้แน่
มันถึงไม่เอาไปนะครับนี่ฮะนางบุญครองชัยพรมมา
อายุหกสิบเจ็ดนะครับเจ้าของบ้านเนี่ยถึงกับก้มลงกราบเท่ากระดูกของแม่เลยนะครับ
เพราะว่าแม่ช่วยปกป้องรักษาแหวนเพชรกับพระเลี่ยมทองเอาไว้
คนร้ายที่บุกขึ้นมางัดบ้านมาขโมยของถึงไม่ได้ไป
คนร้ายขึ้นมาเช้าวันนี้นะครับบ้านอยู่ที่บ้านอีเลียน
ตำบลหนองขอนกว้างอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ
เข้ามาทางหน้าต่างห้องพระชั้นล่างทุบกระปุกออมสินไปสองอันนะ
ทุบจนแตกเลยนะครับอ่าส่วนห้องพระก็ถูกลื้อค้นหมดนะครับ
มีโฉนดที่ดินกับแหวนเพชรอยู่ในกระเป๋าตกหล่นอยู่ที่พื้น
ส่วนพระเลี่ยมทองหนักหนึ่งสลึง แล้วก็สร้อยทองชุบ
อยู่ในกล่องพลาสติกบนโต๊ะหมู่บูชาไม่หาย
เงินในกระเป๋าสามพันนี่หายไปนะครับ
นางบุญครองบอกว่าเช้าวันนี้ลูกสาวไปทำงานหลานสาวไปโรงเรียน
ส่วนตัวนางบุญครองไปทำบุญที่วัดให้กับแม่แม่เสียชีวิตเมื่อสิบเก้ากรกฎาคม
กลับมาบ้านเจอสภาพเละเทะอย่างที่ท่านเห็น แหวนเพชรนี้ยังอยู่เห็นไหม นี่ฮะ ค่ะ
ถูกลื้อค้นทั้งบ้านแต่แหวนเพชรวงนี้กับพระเลี่ยมทองไม่หายครับ
ดีใจร้ายจนคนลุกอะคนลุก

ไปว่าให้เราเด้บอกว่าแม่ก็ว่ารักษาของลูกได้ลูกว่าอยู่ลูกไปวัดไปทำบุญหาแม่นะ อ่า
ป้าบุญครองบอกว่าแหวนเพชรวงนี้ลูกสาวคนโตซื้อให้
ลูกสาวคนโตทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับก็ราคาก็สามหมื่นกว่าบาท
นะครับถ้าหายไปนี่คงจะแบบเสียใจมาก
ตำรวจคาดว่าคนร้ายคงต้องเป็นคนแถวนี้แหละฮะมาดูลาดเหลาไว้ก่อน
แล้วก็เห็นว่าบ้านนี้ไม่มีคนอยู่เช้าเช้ามันขึ้นเลยฮะ